ช่วงนี้นะอย่าไปพูดถึงเรื่องของหิมะ

เพราะว่าถ้าหิมะตกใครจะลงเรือไปพายเรือแข่งกันแล้ว
ปะโทษมันหนาวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมจะพาไปดู
กับบรรยากาศการแข่งขันพายเรือ
พายกันขนาดไหนพายกันจนมุดดำน้ำกันเลยทีเดียว

ที่ลำน้ำปลาบริเวณลานตลาดประชารัฐชุมชนซอยน้ำทิพย์
เขตเทศบาลเมืองกาลสินก็ต้องเป็นจังหวัดกาลสินครับ
ช่วงนี้เป็นพิธีเปิดนะ
นี่นะครับก็เป็นพิธีเปิดที่ทำแบบสืบทอดประเพณี

ตามแบบฉบับวิถีชาวชุมชนริมน้ำนั่นเอง

ได้แบ่งผู้เข้าแข่งขันเรือพายออกเป็นหกทีม
โอ้โหบรรยากาศนี่สนุกสนานมาก

อย่างที่บอกทุกวันนี้ปัจจุบันนี้
เรือพายของประเทศไทยได้มีการพัฒนา
กลายเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบก

สามารถพายลงไปได้ทุกที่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

ก็เหล่าบรรดา ฝีพาย ลอยคอ ค่ะ แต่ก็ดีนะไม่ไม่ลึกเนาะยังพอยืนได้ แต่ว่าต้องกู้เรือขึ้นมาด้วยนะ เนี่ยค่ะ แม่ นี่ไม้พายลอยกระจัดกระ
เกลื่อนเลยค่ะ เก็บเอาเองนะคะ แต่เท่านี้ไม่พอยังมีอีกหนึ่งบรรยากาศของการพาก
ผมอยากให้ดูภาพบรรยากาศของการภาคของเขา

ใครฟังรู้เรื่องช่วยเล่าให้ผมฟังทีฮะ